เอาดูเรื่องนี้หน่อยกันแล้วกัน

คดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ

ความคืบหน้าทางคดียังไม่มีอะไรเพิ่มเติม

หลังจากที่ตำรวจได้แถลงโอ้โหไปนานแล้วล่ะ

แต่ว่าทีนี้ระหว่างทางเส้นทางชีวิต

ของลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ก็เป็นอย่างหนึ่ง
อย่างที่เราทราบนะฮะลุงพลเองเนี่ย
เขาก็มีเรื่องของงงงานด้านวงการบันเทิง

มีข่าวที่คุณอุ๊บวิริยะนะ
ซึ่งเป็นนักปั้นดาราชื่อดังเนี่ย

ใช่ค่ะเขาจะมีช่องของเขาอะค่ะ

แล้วคนก็สงสัยว่าเอ๊ะลุงพลหรือเปล่า
ที่พูดถึงเนี่ย เมื่อสองสามวันก่อน

ไม่เอาแล้วลุงพลนะปัญหาฟางเส้นสุดท้ายเนี่ย
มันก็มาจากตอนนั้นเนี่ยนะกำลังคุยกับลุงพลกันอยู่
เกี่ยวกับเรื่องของงานโฆษณากาแฟ
แล้วมันก็มีคนเข้ามาสอดมาสอดมาแทรกช่วงระหว่างทาง
ลุงพลก็ไปปกป้องทั้งนั้นอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นก็ไม่เอาละเดี๋ยวมีแฟชั่นงานกกอกอะไรพวกนี้
ไม่เอาเลิกหมดนะครับ ร้อนถึงหมอปลาหมอปลามือปราบสัมภเวสี
เขาก็จะไปคู่กันนะลุงพลอุ๊บวิริยะหมอปลามือปราบสัมภเวษี
บอกเดี๋ยวผมเป็นกาวใจให้นะอาจจะมีความเข้าใจผิดอะไรกัน
ก็ว่ากันไปเหมือนกับตอนเข้าใจผิดเรื่องจะเปิดรับเงินบริจาค
เรื่องของพญาน่งพญานาคที่มาตั้งบูชาที่หน้าบ้านลุงพล
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายวันนี้ฮะที่เพชรชบุรีนะฮะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยนี่คือภาพที่หมอปลาเนี่ยนัดลุงพลป้าแตน
ส่วนข้างหมอปลาคือภรรยาหมอปลา ชุดดำเนี่ยฮะที่นั่งจับมือป้าแตนเนี่ย
นัดลุงพลมาให้มาถ่าย เอ็ม วี เพลงที่ให้ลุงพลมาฟิ
มาร้องร่วมกันเพลงนี้เป็นเพลงที่หมอปลาเขาทำเองนะฮะ
เขาจะทำเองนะฮะก็มาที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรีนะครับ
มาถ่ายเอ็มวีกันนะครับหมอปลาเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะถือโอกาส
เป็นกาวใจประสานทั้งสองฝ่ายด้วยก็คือคุณอุ๊บวิริยะแล้วก็ลุงพลนะครับ
เรื่องต้นจากการพูดคุยทั้งสองฝ่ายหมอปลาบอกว่า
มันก็เกิดจากความเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน
เนื่องจากทั้งคู่เนี่ยยังอารมณ์ร้อนกันอยู่
ตอนนี้ได้อธิบายให้แต่ละฝ่ายเข้าใจแล้ว
และเห็นตรงกันว่าเดี๋ยวจะนัดเคลียร์ใจพร้อมกันวันพรุ่งนี้
ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องทะเลาะกันจริง
บางคนหาว่าแบบแหมสร้างข่าวเรียกกระแสหรือเปล่า
ไม่ใช่มันมีความเข้าใจผิดกันจริงหมอปลาบอก อันนี้บอกก่อนนะเราไม่ได้เรียกว่าเจาะให้เป็นกระแสเราไม่ได้ไปก่อกระแสนี่มันกดกันจริงๆฮะกดกันจริงๆไม่กดกันเล่นๆแต่ผมบอกแล้วว่า
มันยังไม่ได้ฟังจากปากของคนทั้งสองคนพร้อมกันเนี่ย
บางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดก็ได้แต่อีกคนดันข้าไปว่าเขาพูดแบบนี้

คือเราอยากหันหน้าคุยกันไม่ใช่มานั่งหันหลังคุยกัน
ส่วนลุงพลกับป้าแตนนะครับก็บอกคล้ายกันนะครับ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เกิดจากความเข้าใจผิดเล็กน้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตา

หมอปลาเนี่ยได้โทรนัดคุณอุ๊บวิริยะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้มันก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือ
เรื่องการเปิดรับเงินบริจาคทอดกระถิ่น
ซึ่งหมอปลาเองหรือว่าคุณอุ๊บเองเขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
ซึ่งตรงนี้นะฮะมีข่าวว่ายอดเนี่ยสูงถึงแปดแสนบาท
หมอปลายืนยันว่าอันนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะ

หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเอาอย่างนี้เพื่อความสบายใจ
เดี๋ยวไปปิดบัญชีพร้อมกันเลยนะครับ

ทั้งหมอปลาทั้งลุงพลทั้งอุ๊บวิริยะ
รวมถึงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่
ค่ะ เพราะว่านักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะแล้วความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เป็นไงเนี่ย ค่ะ

ทางลุงพลบอกว่าถ้าหากตำรวจจะให้ลุงพลไปเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
ก็พร้อมเสมอตราบใดที่ยังหาคนทำผิดที่แท้จริงไม่ได้เนี่ย
การเข้าเครื่องจับเท็จก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ย
ก็น่าจะทำจะได้สบายใจกันทุกฝ่าย
อันนี้ลุงพลบอกนะฮะนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พ่อแม่ณแตของน้องชมพู่น้าชายอะนะคะ
มากรุงเทพนะคะนี่ค่ะสามคน มาปรึกษาทนายสงการอัจฉริยทรัพย์
เกี่ยวกับคดีค่ะประเด็นก็คือในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
ตั้งแต่มีข่าวคดีของน้องชมพู่ ก็มีคนบางกลุ่มตำหนิกล่าวหา ครับ
โจมตีแม่และครอบครัวแม่บอกว่าหลายเดือนมากแม่ได้รับความเสียหาย
ครอบครัวได้รับความเสียหายถูกเกลียดชังสูญเสียกำลังใจในการทำงาน
ถึงขั้นปิดร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์ ก็เลยมาแจ้งความนะคะ
แล้วก็มาปรึกษาประเด็นกฎหมายนี่แหละมาแจ้งความกับคนที่ทำให้เสียหาย
เรื่องต้นนะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสามราย
หนึ่งในนั้นเป็นคนที่นาแตเคยแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพกกตูม
ซึ่งน้องคนนั้นก็มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษสำนึกผิดไปแล้ว
แต่พอน้องออกไปจากโรงพัก ออกไปปุ๊บ โพสต์อีก เอาอีกเหรอ
โพสต์อีกโจมตีณแตอีกณแตบอกว่าโอ้โห
แล้วมันโจมตีอย่างนี้ไปเรื่อยซ้ำต้องแจ้งความอีกรอบค่ะ
นี่คือภาพตอนที่ตำรวจเขาเคยเรียกมาครั้งหนึ่งที่สพกกตูม
ใช้โซเชียลทำลายเราทำร้ายเรา
โจมตีเราแบบว่า เราฆ่าลูกบอกสดิ้งฆ่าน้องอะไรประมาณนี้พวกนี้ค่ะ
แล้วคือนานมาแล้วมันก็มีแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มต้นคดีแต่ว่าเขาไม่หยุด
แม่ก็เลยต้องมาดำเนินดำเนินคดีแม่ได้เจอเขาที่โรงพักกกตูมครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วตอนนั้นแม่แม่ไม่รู้ว่าเขาเขาว่าอะไรแม่หรือเปล่าตอนนั้นที่ เขาขอโทษแม่กับณแตแต่วันนั้นน่ะ
เขามารับทราบข้อเก่าหาที่ณแตแจ้งความแม่ยังไม่ได้แจ้งความเขา
ส่วนน้าชายของน้องชมพู่นะคะณแตนะคะก็บอกว่าตำรวจสภ.กกตูมเคยเรียกน้องคนนี้มาสอบปากคำแล้ว
แล้วน้องก็บอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วก็คิดว่าเออเขาคงสำนึกผิดแล้วแหละ
แต่สุดท้ายน้องเขาก็ไม่ยอมหยุดยังกล่าวหาโจมตีปั่นกระแสให้ทัวร์ลงที่ครอบครัว

ก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของคนอื่น
ครั้งนี้จะไม่รับคำขอโทษอีกต่อไปแล้วค่ะ
ในเฟซบุ๊คเขาเปิดเป็นสาธารณะ
เพื่อ ให้คนติดตาม โดยที่ โพสต์มา หาหาเรื่องครอบครัวครอบครัวของพวกผมนะครับ
เพื่อที่จะสร้างสร้างให้คนติดตามแล้วก็ตอนนี้มีเห็นมาโพสต์ขายนั่นขายนี่ครับ
พอกระแสมันเริ่มเงียบหน่อยเขาก็จะโพสต์โพสต์หาหาเรื่องเราอีก ให้คน
ให้คนเอาทัวร์มาลงเอาทัวร์มาลงทางครอบครัวเรานะครับ
ตอนนี้คือไม่มีคำว่าให้อภัย
นายสงการก็บอกแบบนี้นะคะบอกว่าจากการตรวจสอบหลักฐานที่ทางครอบครัวของน้องชมพู่รวบรวมมาค่ะ
ก็พบว่ากลุ่มคนที่ไปกล่าวหาแม่ของน้องชมพู่ผ่านโซเชียลมีเดียเข้าข่ายความผิดฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณาอย่างชัดเจนค่ะ

นอกจากนี้นะคะคนที่ส่งข้อความโทรศัพท์ไปก่อกวนอันนี้ก็เป็นความผิดเป็นความผิดซึ่งหน้าเอาผิดทางกฎหมายได้เช่นเดียวกันนะคะ
เห็นข้อความแล้วโดนแน่เลยไอได้เลยครับไอ้สามรายนี้ไอคุกคุกคุกเลยปรากฏว่าไอ้คนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยมันเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ตัวของนาแตเนี่ย
ผิดตามประมวลยามาตรา สามสองแปด โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท
พยานหลักฐานแบบนี้อย่ามาร้องไห้นะฮะ
ร้องไห้ฟูมฟายขี้มูกโป่งไม่ได้นะครับ
คุกเลยบอกบอกทันทีเลยฮะ อืม
นายสงการบอกไอเลยนะคะ คุกคุกคุก เสียงไอค่ะ โอ้โห ใช่ฮะ ไอเสียงอย่างนั้นเลย
ส่วนคดีของน้องชมพู่นะคะทนายสงการบอกว่า
ตำรวจเนี่ยค่ะเจอความเชื่อมโยงไปถึงตัว
คนที่น่าเชื่อได้ว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่แล้ว
คาดว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ภายในสิ้นปีนี้
เหลืออีกเดือนเดียว ใช่ทนายสงการบอกแบบนี้นะคะ
ตำรวจมีหลักฐานเชื่อมโยงแล้วฮะ
อสิ้นปีนี้รู้เลยว่าใครที่อาจจะถูกดำเนินคดีอาญา
เกี่ยวเรื่องคดีน้องชมพู่เดี๋ยวเราให้ตำรวจแถลงเราจะไม่แถลงนะครับ
บางทีตำรวจบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวรอก่อนให้รอให้ม็อบคลายก่อนได้ไหมบอกไม่ต้องรอฮะ
จัดการได้เลยถ้าท่านผู้ชมจำกันได้
ผบตรท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
เคยแถลงครั้งใหญ่ที่สตชบอกว่าให้คนร้ายเนี่ยมันนอนเป็นทุกข์
มันทุกข์แน่นอนฮะอีกไม่นานเดี๋ยวฟังข่าวดี
ตำรวจต้องมีพยาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ว่าสามารถดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิดได้
ส่วนจะเป็นเจตนาหรือไม่หรือประมาทหรือไม่

แม่ของน้องชมพู่บอกว่าตอนนี้ก็ยังมีความหวังนะคะ
ว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
พร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่าง

ก็พร้อมเสมอเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาวค่ะ

ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะ สิ้นปีภายในสิ้นปี นะทนายสงกรานต์บอก ครับนะคะ ใช่ นะคะ